อากาศกันบ้างดีกว่าช่วงนี้แหมหนาวนะคะ
เราเป็นสาวเนี่ยนะคะก็อยากจะได้ความอบอุ่น

แต่ฉันไปสไลด์ดูในโซเชียล
หนุ่มไม่เห็นมีใครอบอุ่นสักคนมีแต่แบบโอ๊ยถอดโชว์ถอดโชว์นะคะ
ยิ่งเพิ่มความหนาวให้ไปอีกคุณผู้ชมค่ะ

ว้าวเลยไหมพี่แจ๊คแม่ตอนนี้หมอฤทธิ์เขาไปเที่ยวทะเล
ไปดิกอมุยกอมุยเกาะสมุยนะคะ
ตั้งใจจะไปฟิตหุ่นอย่างดี
ไปถึงปุ๊บอะถอดเสื้อโชว์หน่อยหนึ่งกลุ่มนะคะ
แก้เขินด้วยการเอากระดานโต้ขึ้นมาถือไว้แบบแกล้ง
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่ารีบถ่ายเลยเพื่อนมันหนัก
เห็นไหมแขนเกร็งเป็นกล้ามเลยคุณผู้ชมค่ะ
นะคะเชื่อว่ากระดาษที่ถือมันหนักจริงนะคะแล้วก็ยังไม่วาย
หันมาแอคหน้าใส่กล้องแบบหล่อได้ด้วยนะคะ
ว่าแต่ที่สมุยตอนนี้อากาศมันไม่หนาวเหรอคะพี่ค่ะ
เออหมอฤทธิ์ถึงได้ถอดเสื้อโชว์กล้ามสักขนาดนั้นหรือเป็นเพราะว่าคนเขาฮอตเออ
ไอฮอตที่ว่านี่คืออากาศร้อนนะคะเออนะคะก็อากาศหนาวก็เลยทำอะไรไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
เสิร์ฟความฮอตกันต่อเนื่องเลยนะคะกับหนุ่มคนนี้ค่ะ
เด่นคุณงามเน่งามงามจริงเลยอะไรที่ก็งามพี่แจ๊คซูมดูกันเอาเองนะคะ
แต่ความโดดเด่นเนี่ยทะลุออกมาเลยแล้วคำบรรยายภาพน่ะนะฮะหนุ่มอ้วนเห็นคุณเขาบอกว่า
ส่วนพวกเราเนี่ยขอดูอยู่ริมสระแล้วกันนะคะ
ปิดท้ายกันที่หนุ่มหล่อหน้าสายเรือนขวัญกลืนน้ำลายก่อนนะคะ
สารินคนนี้เลยเขาไปเที่ยวใต้ค่ะกระบีจ้าทะเลที่นี่บอกเลยน้ำใสมากนะคะ
เชื่อก็ลองซูมเข้าไปใกล้ค่ะน้ำใสมีหกแพ็คด้วยค่ะ
หันไปเห็นเนี่ยหลายคนบอกว่าไม่รู้จะโฟกัสอะไรดีเพราะว่าธรรมชาติก็งดงาม
แต่ว่าหน้าฉากมันเนี่ยอินสาลินก็เหลือเกินนะคะ

ถูกต้องค่ะในคอมเมนต์เพื่อนพ้องพี่น้องก็แห่กันเข้ามาบอกว่าทะเลข่าวมาก
เอาจริงดิฉันก็ดูว่าทะเลเขาก็เป็นน้ำสีเขียวฟ้านะดูยังไงข่าวนะ
ฉันชอบเดียน่าบอกว่าเกินเรื่อง
ลื่นจริงคุณผู้ชมนะคะดูแล้วคืออยากฟีดหน้าจอไว้เลยนะคะ
ก็หลับฝันดีคิดถึงกล้ามของเขา